ปกติแล้วนะตามประเพณีไทยเลยนะคะในวันสงกรานขึ้นปีใหม่เนี่ย
เขาก็จะมีเรื่องของนางสงกรานว่านางสงกรานปีนี้ชื่ออะไร
มีคำทำนายยังไงกันบ้างนะคะนางสงกรานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะคะคุณผู้ชม
มีชื่อว่านางรากสดเทวีค่ะทรงพาหูรัฐทัศน์ดอกบัวหลวง
อาพรแก้วโมรา ภักษาหารโลหิต พระหัตถ์ขวาทรงตรีศูล พระหัตถ์ซ้ายทรงธนูศร
เป็นภาษณะรากสดเทวีเนี่ยเป็นนางสงกรานประจำวันอังคารค่ะ
เพราะว่าวันนี้สิบสามเมษายนเป็นวันอังคารเนาะ
คำทำนายหลายคนรอฟังอันนี้อยู่
คำทำนายของปีนี้สำหรับนางสงกรานค่ะคุณผู้ชมตั้งใจฟังนะ
เขาบอกว่าจะเกิดอันตรายกลางเมืองจะเกิดเพลิงภัยและโจรผู้ร้าย
ผู้คนจะเจ็บไข้วันพุธเป็นวันเนาข้าวจะแพง
คนทั้งหลายจะได้รับความทุกข์ร้อนแม่ม่ายจะพลัดที่อยู่
วันพระฤหัสบดีเป็นวันเถลิงศกพ่อค้าพาณิชย์ทั้งหลายไปค้าขายในประเทศต่าง
ประกอบไปด้วยพัสดุเงินทองและมีความสุขเป็นอันมาก
นางสงกรานใสญาติหลับเนธก็คือนอนหลับตาพระมหากษัตริย์จะเจริญรุ่งเรืองดี
ส่วนเกณฑ์พิรุณศาสตร์นะคะก็เรื่องของฝนเนาะพิรุณ
ปีนี้เสาเป็นอธิบดีฝนค่ะบันดาลให้ฝนตกสี่ร้อยหา
ตกในเขาจักรวาลหนึ่งร้อยหกสิบหา ตกในป่าหิมพานต์หนึ่งร้อยยี่สิบหา
ตกในมหาสมุทรแปดสิบหาและตกในโลกมนุษย์สี่สิบหานะคะ
ลักษณะก็น่าจะตกหนักอยู่เนาะ ส่วนเกณฑ์ธาราธิคุณหรือว่าเรื่องของน้ำนะคะ
ปีนี้ตกราศีกรกฎชื่ออาโปเป็นธาตุน้ำค่ะ
ทำนายว่ามีน้ำมากน้ำจะท่วม เกณฑ์นาคราชให้น้ำ
ปีนี้นาคาราชให้น้ำหกตัวทำนายว่าฝนจะดีตลอดปี
เกณฑ์ธัญญาหารชื่อปาปะข้าวกล้าในไร่นาจะได้หนึ่งส่วน
เสียสิบส่วน คนทั้งหลายจะตกทุกข์ได้ยาก
ลำบากแค้นเพราะกันดาลอาหารโอ้โห ฟังแบบนี้หลายคนกุมขมับเลยนะคะ
หวั่นใจเลยว่าโอ้โหสงกรานสองห้าหกสี่นี้
ยังไงดีล่ะนอกจากจะมีเรื่องโรคระบาดแล้ว
ไหนจะมีเรื่องโอ้โหปากท้องเรื่องฝนเรื่องน้ำท่วมอะไรเต็มไปหมดเลย
หลายคนเริ่มเป็นกังวลหลวงพี่อุเทนเจ้าอาวาสวัดท่าไม้ออกมาเตือนสติค่ะ
บอกแบบนี้นะถ้าเรามีสติไม่ประมาทรักษาศีลไม่เบียดเบียนใคร
งดสิ่งมอมเมาทั้งหลายดำรงชีวิตอยู่ด้วยปัญญาด้วยศีลสมาธิ
ก็ไม่ต้องกลัวสิ่งเหล่านี้คำทำนายนางสงกรานเป็นความเชื่อของพราม
เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปกังวลนะคะ ค่ะ นี่นะคะก็ทุกเรื่อง
ทุกเหตุการณ์การมีสติถือว่าสำคัญมากจริงนะคะ